คุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยเกิดลมแรงเกิดเป็นพายุเลยล่ะครับ
และทำให้นี่ฮะที่พิจิตรปรากฏว่าซุ้มประตูเฉลิมพระเกียรติคุณ
ใหญ่นะที่เคยตั้งตรงานล้มลงมาทั้งอัน
ซุ้มจะเป็นคล้ายกับที่มันจะมีสัญลักษณ์เหมือนกับแบบเข้าต้อนรับเข้าเข้าจังหวัดอะไรอย่างนี้ อ๋อ ซุ้มเฉลิมพระเกียรติ
ซุ้มเฉลิมพระเกียรติตั้งตรงานอยู่ตรงถนนแบบนี้นะครับ
ซุ้มใหญ่แค่ไหนคุณคิดภาพดูแล้วเนี่ยร่วงลงมาทั้งอันเลย
ลมแรงขนาดไหนนะฮะเกิดพายุฝนถล่มและลมกระโชกแรงนานกว่าสามสิบนาทีนะครับ
พัดเอาโครงสร้างเหล็กซุ้มเฉลิมพระเกียรติบนถนนสาย หนึ่งหนึ่งห้า พิจิตรสามงาม เขตเทศบาลเมืองพิจิตร
ซึ่งสร้างคร่อมถนนสี่เลนพังถล่มลงมาทั้งคานเลยฮะ
และเป็นจังหวะเดียวกันกับช่วงเย็นเมื่อวานนี้คนใช้รถใช้ถนนเส้นนี้เยอะมาก
ปรากฏว่ามีรถจักรยานยนต์ของนักเรียนอาชีวศึกษาชั้นปวสนะฮะ
ทราบชื่อก็คือนายวสุพลเมืองไสขี่จักรยานยนต์ผ่านมาพอดี
จริงขี่มาพร้อมเพื่อนอีกคันนะเ พื่อนอีก คันตามหลัง อา ค่ะ
แต่คันของนายวสุพลนำหน้าแล้วเป็นจังหวะที่ดูสิคุณ
คานซุ้มเนี่ยหล่นลงมาถล่มลงมานะครับ
ฟาดเข้ากับศีรษะของนายวสุพลจนได้รับบาดเจ็บสาหัสนะฮะ
ชาวบ้านรีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัย
ให้เข้ามาช่วยแล้วก็รีบนำตัวส่งรักษาที่โรงพยาบาลนะครับ
เพื่อนของนายวสุพลคนเจ็บ บอกว่าเขาขี่รถจักรยานยนต์ตามหลัง
ดูสิเขาก็ตัวเปียกปอนเหมือนกันเขาบอกโอ้โหโชคดีนะ
ที่ผมขี่ไม่แบบขนาดข้างกับวัสสุพลนะไม่งั้นผมก็ถูกซุ้มทับเหมือนกันนะครับ
ตอนนั้นลมพายุพัดอย่างแรงคานโครงเหล็กเนี่ย
ไม่น่าจะต้านทานความแรงของลมพายุไว้ได้
แต่ผมก็ไม่น่าเชื่อเหมือนกันว่าเหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นได้
มันพังถล่มลงมาต่อหน้าต่อตาผมนะครับ
ก็ขี่มาลมมันแรงฮะแล้วป้ายมันก็ค่อย แล้วก็ล้มทับเพื่อนผม
นี่ทับทับทั้งทั้งตัวเลยหรือว่าทับตรงไหน
ก่อน กระแทกลงนี่ฮะ
เมื่อวานตอนเย็นเจ้าหน้าที่ต้องปิดการจราจรนะครับ
โอ้โหรถติดเลยฮะต้องให้ผู้ใช้รถใช้ถนนเนี่ย
เลี่ยงไปใช้เส้นทางอื่นเป็นการชั่วคราวนะครับ
คุณผู้ชมฮะและมีการเก็บกู้โครงเหล็กออกจากถนนทั้งหมด
เก็บเสร็จกี่โมงรู้ไหมฮะตีหนึ่ง
เพราะโครงใหญ่ทั้งนั้นแล้วคุณดูสินู่นเห็นอะไรไหมฮะ
เป็นเหมือนกับ อุ๊ยมันมีจุดไฟช็อตด้วย

เสาไฟฟ้าแรงสูงบนถนนเรียบทางรถไฟ
เทศบาลเมืองพิจิตรก็หักโค้นเกือบสิบต้นนะฮะ
ส่งผลให้กระแสไฟฟ้าของชุมชนฝั่งสถานีรถไฟเนี่ย
ดับทั้งแถบเลยเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
ต้องเข้าไปปักเสาไฟให้ใหม่จ่ายกระแสไฟให้กลับมาใช้ได้ตามปกติ
ส่วนจุดนี้โชคดีนะไฟมันไม่ลุกลามอาคารบ้านเรือ
เพราะว่าเจ้าหน้าที่อยู่ประจำจุดนี้พอดีเลยนะครับ

ก็คือนายพิษวิริยอารีธรรมนะครับ
เปิดเผยว่าซุ้มเฉลิมพระเกียรติขนาดใหญ่นี้นะครับ
ก่อสร้างมาสิบกว่าปีแล้วคุณ

อยู่ระหว่างที่ฝ่ายกองช่างและป้องกันบรรเทาสาธารณภัยจังหวัด
เข้าตรวจสอบหาสาเหตุที่พังถล่ม
แต่เชื่อว่าส่วนหนึ่งมาจากเรื่องของพายุลมแรง
แต่ก็ต้องตรวจสอบโครงสร้างของซุ้มต่างๆในพื้นที่จังหวัด
แล้วก็ป้ายต่างในจังหวัดให้ดีเลย
เพราะว่าเป็นบทเรียนเลยนะครับ
ส่วนนักเรียนที่ได้รับบาดเจ็บถูกซุ้มพังทับนั้น
ทางด้านของนายกอบจพิจิตรพันธ์ตำรวจเอกกิจสดาพัทรประสิทธิ์เนี่ย
สั่งให้เจ้าหน้าที่เข้าไปดูแลเยียวยา
เรื่องการรักษาพยาบาลอย่างเต็มที่แล้วนะครับ